ก็หันไป มีที่พึ่งทางใจเกี่ยวกับการป้องกันโควิด สิบเก้า
ที่นครราชศรีมาขออภัยที่นครศรีธรรมราชเหมือนกัน
เขามีหัวนโมซึ่งจริงหัวนโมก็เป็นของขลังของดี

ตอนนี้มีคนไปเช่าบูชากันเยอะเลยนะครับ
ทั้งแหวนนโม หัวนโม
ที่วัดเขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
เมื่อวานนี้คนเป็นครอบครัวเดินทางไปที่นี่

พ่อแม่ลูกพาพี่ป่าน้าอาหลานอะไรมา
ที่วัดแห่งนี้ขออภัยที่วัดถูกแล้วที่วัดเขาพระทองนะฮะ
ชาวบ้านบางส่วนบอกว่าอยากจะมาเช่าหัวนโม
แต่ปรากฏว่าหัวนโมถูกเช่าไปบูชาจนหมดเกลี้ยงแล้ว
เหลือแค่แหวนนโมแหวนหัวนโมที่มีอยู่ไม่มากนักนะครับ
ก็เชื่อว่าจะหมดลงในไม่ช้านี้นะครับ
ก็ทางวัดเขาพระทองกำหนดพิธีปลุกเสกหัวนโมและแหวนนโม
รุ่นพิเศษบรมีโภคศัพย์ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
โดยจะแจกหัวนโมรุ่นพิเศษจำนวน ห้าพัน ชิ้น
ให้กับผู้เข้าร่วมงานเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
รวมทั้งสร้างขวัญกำลังใจต่อสู้ฟันฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน
แต่ทีนี้ก็ต้องดูว่าการจัดงานจะจัดยังไง

การแจกหัวนโมแหวนนโมอย่างไกลสำหรับรุ่นพิเศษนี้นะครับ
หัวนโมก็จริงเขาจะจัดทำปลุกเสกกันในช่วงนี้คุณ
ก่อนสงกรานในช่วงนี้ที่นครศรีธรรมราช
แล้วก็มีการสวดพานยักษ์ขับไล่สิ่งชั่วร้ายอยู่แล้ว

และมีอันเชิญพระศิวะพระวิศนุและพระพรมมาสถิตในหัวนโม
แล้วก็นำไปหว่านรอบเมืองนครศรีธรรมราช
แต่ก่อนหน้านั้นตามความเชื่อเขาบอกว่าเอาไว้ป้องกันโรคหาระบาด
ทีนี้โควิดสิบเก้าระบาด
คนก็เลยอยากบูชาหัวนโมไว้ป้องกันแล้วก็ปัดเป่าตัวเองด้วยนะครับ
ที่พึ่งทางใจก็สำคัญก่อนหน้านี้มีหน้ากากรูปยัน